สวยและแซ่บมากกับส้มค่ะ

ก็เห็นว่าโตเป็นสาวแล้วเนาะ
ยี่สิบสองแล้วอีกคนก็จะยี่สิบเอ็ดแล้ว

แต่ว่าไม่ได้เปิดแบบเป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างนี้
ถ้าคนเป็นแฟนคลับในไอจีเขาก็จะเห็นอยู่ว่าลงบ่อย
แต่ว่าไม่ได้ถึงกับเปิดตัวอะไรอย่างนี้
คือที่เปิดคือมันมีประเด็นที่แบบว่า
เพื่อนลูกอะมีอยู่กลุ่มที่แบบว่าพูดกี่ครั้งก็ไม่เชื่ออะไรอย่างนี้
แล้วลูกก็เหมือนมีปมว่าทำไมแบบแม่ไม่เปิดอะไรอย่างนี้
พอเขาบอกว่าเป็นลูกส้มเช้ง กลุ่มเพื่อนเขาแม่เขาก็จะพูดบอกว่า
ส้มเช้งไม่มีลูกนะ เออเอามาเลี้ยงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

เขาก็พูดมาสักพักหนึ่งแล้วแต่เราเราไม่คิดว่าแบบลูกจะฝังใจนะ
ก็แบบช่วงนั้นจะวันแม่เมื่อปีที่แล้วก็วันจะวันแม่ก็คุยกันอะไรอย่างนี้

ที่ผ่านมาที่ไม่สะดวกเปิดเพราะว่าอะไร
คือไม่ใช่ไม่สะดวกเปิดคือมันเปิดอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่ได้แถลงข่าว
นั่นเองทีนี้ที่เราเปิดก็ขึ้นอยู่กับโอเคทางเวิร์คพอยต์ด้วย

ก็เห็นว่าหนึ่งอายุอนามเยอะแล้วอะไรอย่างนี้
ถ้าจะเปิดก็หลายคนก็น่าจะรับได้อะไรอย่างนี้เนาะป่านนี้แล้ว
คือส่วนหนึ่งก็คือที่เปิดเพราะว่าความสบายใจของลูกด้วยใช่ไหม
ลูกค่ะอันดับแรกคือของลูกคือตอนที่พี่จะเปิดพี่ก็ไปคุยกับผู้ใหญ่นั่นแหละ
ว่าเออเนี่ยลูกสาวเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยก็มันมันไม่มันไม่จำเป็นแล้วเพราะว่าในไอจีพี่ก็เปิดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยคุยกันก็ลงตัวโอเคไปรายการพี่หม่ำแล้ว

ที่เห็นใจลูกมากที่สุดก็คือมันมีตั้งแต่เริ่มเริ่มที่เข้าวงการใหม่ๆอย่างเงี้ยเพราะพี่พี่มีพี่เลี้ยงที่เลี้ยงลูกเนี่ย
เขาจะบังคับลูกพี่ไม่ให้เรียกแม่

มือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยเรียกคุณแม่เรียกแม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ออกไปข้างนอกรู้ความรู้สึกว่าลูกเราเหมือนเก็บก
นานไหม ส่วนหนึ่งก็เพราะค่ายขอไว้ด้วยใช่ไหมคะที่ไม่ให้เปิด เออไม่ค่ะไม่ค่ะ
เราเองเราเองเรารู้สึกว่ายังเฉยอยู่
เพราะว่าในไอจีในในเฟซอะไรก็ไม่ได้ปิดอยู่
เราถาม

ไปห้ามเด็กไม่ให้เรียกแม่บอกว่า
เจ๊เขาบอกว่าออกไปข้างนอกอะไรอย่างนี้แบบ
คือลูกสองคนแล้วลูกติดพี่มากอะไรอย่างนี้
เวลาออกไปไหนลูกก็จะวิ่งตามแล้วแบบอยู่กับเราตลอดอะไรอย่างนี้
เขาก็เลยบอกมองภาพคือว่าเป็นไปพูดเป็นดาราได้ไม่นานแล้วใช่ไหม
ลูกวิ่งตามเลยลูกไม่ดีเขาก็เลยแบบ
เขาเป็นคนเลี้ยวตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะปามเขาไว้
พี่ว่าอาจจะมีแบบลึกอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาไม่ได้น้อยใจเราแน่นอนอะ
แต่ว่าเขาก็จะกลัวคนเลี้ยงไงเพราะว่าคนเลี้ยงเลี้ยงเขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เพราะว่าส่วนตัวพี่พี่ไม่เคยแบบตีลูกอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ประมาณกี่ปีได้ที่ว่าลูกเราต้องอยู่ในสถานการณ์เรียก เออน่าจะอยู่ประ
มาสักสามถึงห้าปี
อยู่กับพี่อยู่กับพี่ตลอดไม่ใช่เอามาแล้ว
คืออยู่กับพี่ตั้งแต่แรกเลย
ต้องบอกว่าพี่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวตั้งแต่ตอนอายุสามสิบสอง สามสองสามสามประมาณนี้
เรียกว่าเป็นแบบ กลัวในเรื่องของเรื่องงานหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเปิดตัวไปเรื่องงานจะแบบ
คือไม่ไม่เกี่ยวเลยเพราะว่าหนึ่งพี่เป็นตลกอะ
ไม่ไม่จำเป็นว่าจะมีสามีหรือไม่มีสามีอะไรอย่างเงี้ยคือภาพพี่มันไม่มีสามีอยู่แล้ว
คือพี่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมาอยู่แล้วทีนี้พอเราออกพอเราเริ่มมาเป็นศิลปินดาราปุ๊บ
อยู่ฉันบอกว่าฉันมาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมันไม่ใช่อะถูกไหม
ไม่ถึงขั้นหลบๆซ่อนๆใช่ไหม ไม่ไม่ไม่ไม่ค่ะ ปกติเลยไปไหนก็ไปด้วยกัน ปกติค่ะ ปกติ
จริงมันปกปิดไม่ได้หรอกนะอย่างที่บอกว่าถ้าใครที่เป็นแฟนคลับอะ
ใครที่ตามไอจีหรือใครที่สนใจเราอะก็จะเห็นอยู่บ่อยๆทุกวันแม่พี่ก็จะลงกับลูกอยู่แล้ว
ลูกพี่ลูกคุณแม่พี่อยู่แล้วมันมันเป็นอย่างนี้มาเป็นสิบสิบปีแล้วอะ
แต่ว่ามันไม่ได้มีประเด็นที่มาเปิดแค่นั้นเองคนก็เลยแบบรู้บ้างไม่รู้บ้าง
คุณพ่อส่งเสียไหมเหรอไม่ได้ส่งเสียค่ะ ค่ะ ใช่ ไม่ค่ะไม่ไม่คือคือตอนที่เราเดินออกมาเนี่ย
เราเป็นคนที่แบบ รับบางสิ่งบางอย่างของของตัวสามีเก่าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เราก็เดินออกมาด้วยเอาลูกออกมาเคยมีอยู่ครั้งที่แบบ รู้สึกมันแย่
ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าวงการก็อยู่อยู่กับลูกใช่ไหมรู้สึกว่ามันแย่ก็แบบเฮ้ยอะไรไม่รู้
สบายใจขึ้นไหมพอเราได้เปิดตัวให้ พี่พี่รู้สึกพี่เฉยๆอยู่แล้ว แต่ว่าพี่ลูกพี่น่าจะแบบว่า happy
อย่างตัวพี่ ส้มเอง ก็ไม่ได้ปิดกั้นให้เจอคุณพ่อใช่ไหมครับ เพราะพี่ไม่ได้ปิดอยู่แล้ว
ไม่ค่ะไม่ค่ะแต่ว่าลูกพี่เขาจะอินกับพี่ไงเพราะว่าเขาอยู่กับพี่ตลอด
ไปกองถ่ายเริ่มต้นตั้งแต่พี่เข้าเวิร์คพอยต์นะ คือเขาก็รู้กันหมดอะว่าพี่มีลูกก็
พี่เอาลูกไปประจำ แต่คนนอกถามแล้วตอบว่าไงคะพี่เวลาก็คือบอกว่า ลูกแต่ว่าเขาจะหัวเราะ
เออ เขา คิดว่าเรา เป็นตลก ติดตลกอย่างนี้เหรอพี่ อ๋อไม่ เชื่อ เขาก็ไม่ เชื่อ ติดตลกใช่พอมาส่งอุ้ยลูกเหรอ
เคยคุยกับลูกใช่ไหมจะเปิดแล้วไปคุยกับผู้ใหญ่ปุ๊บก็
ก็แล้วแต่นะสะดวกอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็โอเคอะยังยังเหมือนไม่เต็มที่
เอารอไปก่อนดีกว่า จริงๆครอบครัวเขาว่าไงบ้างคะพี่?
ครอบครัวใคร ครอบครัวพี่ส้มอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ว่าไง
ค่ะเขาก็ happy เพราะว่าไม่ได้ปิด ถ้า feedback จากลูกอะ
พี่ว่าลูกพี่แฮปปี้เออ เขาก็เชื่อ เออใช่ เออใช่แม่
อารมณ์แบบเออใช่แม่แม่จริงเหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
เพราะว่าที่เขาพูดไปบางคนที่ไม่เชื่อเขาก็คิดว่าเหมือนพี่ไปขอ
เด็กมาเลี้ยงเหมือนเขาเป็นลูกเลี้ยงเหมือนเขาเป็นหลาน
อะไรแบบนี้เพราะพี่จะเรียกเด็กก็คือทุกคนก็เรียกว่าลูกอยู่แล้ว
มีความพิเศษมากขึ้นคือเหมือนว่าหลายคนอาจจะแสดงความยินดีกัน
เราได้เป็นแม่และลูกสาวสองคนเลยคือเปิดทีแบบเปิดสองคนเลย
ลูกสาวเป็นวัยมหาลัยสวยแซ่บมากห่วงไหมคะค่ะ
ไหมเขาห่วงแม่มากกว่า เออ แม่ก็แซ่บ แม่ก็แซ่บ รู้สึกไงบ้าง
เวลาคนแซวบอกว่าอุ้ยความแซ่บนี่สูสีกันเลยระหว่างแม่ลูกอย่างนี้
ก็แฮปปี้อะพี่เป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วอะพี่ดูแลตัวเองอยู่แล้ว
แล้วก็ลูกถามจริงว่าห่วงห่วงมาก เหมือนเหมือนในข่าวเลยแหละก็คือ
แบบคนโตอะเขาเป็นคนค่อนข้างแบบหัวอ่อนอะไรอย่างเงี้ยเออพูด
อะไรเรียกมานั่งก็นั่งเรียกมายืนก็ยืนอะไรอย่างเงี้ยเราก็
กลัวลูกแบบว่าหนึ่งลูกเราเป็นคนกลัวจะไม่ทันคนอะไรอย่างนี้
แต่คนเล็กนี่สบายคนเล็กอะ ห่วงแต่ไม่ห่วงใช่ไหมพี่เลย เออ
คู่เลยค่ะทั้งห่วงทั้งห่วงเลยค่ะโทรเช็คทุกวันโทรตามทุกวันแต่ลูกอะ
ติดเราเพิ่งเพิ่งจะมีแบบช่วงปีสองปีนี้รู้สึกว่าเขาเริ่ม
เริ่มโตแล้วก็พอดีว่าจะจบปีสี่ด้วยอะไรอย่างนี้ก็ต้องทำงานเยอะ
เรียนเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วงนี้ก็
ให้ค่ะแต่ว่ายังไม่ใช่เพราะว่าพี่บอกแล้วว่าพี่ตอนพี่มี
พี่มีตอนอายุยี่สิบห้า พี่แต่งงานตอนสามสิบพี่ว่าอย่างนี้
พี่บอกมีได้นะตอนสามสิบให้มี ขอบคุณนะคะค่ะขอบคุณค่ะ